เป็นห่วงนะครับเพราะว่าบางครั้งบางพื้นที่

แต่ว่าก็อยู่ในสายตาของตำรวจ
เพราะว่ามีบางคนเนี่ยเขาใช้วิธีคือการ

หลังจากนั้นก็จะมีแก๊งเขาคอยอยู่เหมือนกัน

บรรดาชายชะกันเหล่านี้ก็วิ่งหลบหนีไป
โชคดีที่ยังไม่เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดขึ้น
จากเรื่องของอันตรายเรื่องของลักวิ่งชิงปล้น

ในพื้นที่ที่อาจจะเสี่ยงภัยแล้วนะครับ
การขับขี่รถการใช้รถใช้ถนนเองก็ต้องระมัดระวัง

คือคนซ้อนท้ายเล่นเนี่ยยังไม่แปลกเท่าไห

แต่บางคนคือคนขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นซะเองด้วย
บางคนก็ขับรถก็จอดรถเล่นด้วย
บางคนก็ขับไปเล่นไปอันตรายนะครับ
ล่าสุดนี้ครับคุณผู้ชมครับทางด้านของว่าที่
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนั้นออกมาสั่งการแล้วนะครับ
ว่าถ้าหากว่านายตำรวจนั้นเล่นโปเกมอนโก
ขณะปฏิบัติหน้าที่ถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่
มีความผิดด้วยนะครับฐานขัดขืนคำสั่ง
ในขณะที่ตำรวจจราจรก็ออกมาเตือนนะครับ
ณขณะนี้เองอยากให้คนใช้รถใช้ถนนนั้น
ตั้งใจขับขี่ให้ปลอดภัย
อย่ามัวแต่สนใจโปเกมอนโกจนเกิดอันตรายนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
รองผู้บังคับการตำรวจจราจรบอกว่า
กองบังคับการตำรวจจราจรสั่งการให้สถานีตำรวจ
ในพื้นที่ที่มีการรวมตัวของบรรดานักเล่นเกมโปเกมอน
ศูนย์การค้าขนาดใหญ่กลางกรุงเทพมหานคร

ไปสำรวจดูความเปลี่ยนแปลงของสภาพการจราจร
แล้วนำมาวิเคราะห์และปรับแผนรองรับกับแผนการจัดการด้านจราจร
พร้อมทั้งย้ำแล้วก็ฝากเตือนไปถึงผู้เล่นเกม
ขณะที่ขับขี่รถด้วยนะครับว่า
ถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีพฤติกรรมแบบนี้
เข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับ
มีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย บาทถึง
ในขณะที่ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลครับ
ตำรวจนครบาลจะชี้แจงทำความเข้าใจกับกำลังพล
ในการดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับสถานที่

หากเข้ามาใช้สถานที่ราชการ
อย่างเช่นเข้าไปในพื้นที่กองบัญชาการ
หรือสถานีตำรวจเพื่อจะไปเล่นเกม

เจ้าหน้าที่ต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ
รวมทั้งต้องคอยสอดส่องพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และเข้าไปอธิบายเข้าไปชี้แจง
รวมทั้งจับตามองอย่างใกล้ชิดด้วย
เพราะว่าปกติแล้วพื้นที่กองบัญชาการ
สถานีตำรวจนั้นจะเป็นพื้นที่ที่เปิดรับให้ประชาชนเนี่ย

นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของสถานที่ดังกล่าวนะครับ
ส่วนกรณีที่อาจจะมีกำลังพล
เป็นคนเล่นเกมนี้ซะเอง
ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นจริงคือเล่นในขณะปฏิบัติหน้าที่

ไม่ยึดระเบียบคำสั่งอย่างเคร่งครัด
ขณะนี้นะครับเตรียมจะสั่งการให้ขึ้นป้ายเตือนใจในพื้นที่
เพื่อให้ปฏิบัติงานด้วยความเหมาะสมอีกด้วยนะครับ